วัสดีค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ อ้าว
เมื่อกี้บอกว่าให้ติดรถมานี่ยังไม่ลงไปอีกเหรอ?
ลงแล้วสิ นี่ไม่ได้อยู่บนรถนี่

แต่เช้าด้วยกันเหรอ อ๋อ

เช้าข่าวชัดโซเชียลเนนะคะ
วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญ

ใครแก่คะดูการแต่งตัวซะก่อนใส่เอี๊ยมมาขนาด นี้ เอ อ

คนร้อนตัวไงแต่ว่าตอนนี้ยืนจนตัวร้อนแล้ว

เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าวันนี้เขาบอกว่าเราสามคนนะคะ

เพราะว่าจะต้องมาทำภารกิจที่สุดหินสุดโหดสุดฮาด้วย
ไม่รู้จะอะไร ขนาดไหน นะคะ อ้าว ภารกิจมาแล้ว นั่นไง ไปเอาไปเอาไปเอาไปเอา มา เผื่อ พี่มาเผื่อพี่มาถึง ก่อน เออมา
ของขาวด้วยคงไม่ใช่ใบไม่
ต้องทำไง ผ้าป่าปะโทวัดไหนแล้วเนี่ย แอบแง้มก่อน อุ้ย
อุ้ย อ่าน อะไรอะ
อ่านสิ ผิดด้านผิดด้าน แม่ฮาซะเหลือเกิน อะ
ภารกิจแรก ให้คุณทั้งสามคนแข่งกันปั่นจักรยานน้ำโดยคนที่หนึ่งต่อ อ้าว โดยที่หนึ่งคนต่อหนึ่งลำ
ใครถึงฝั่งก่อนเป็นผู้ชนะ และมีสิทธิ์เลือก

โดยจะเลือกให้ขึ้นหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้ เฮ้ยพี่พี่พี่เดี๋ยวก่อนหนูแพ้ตั้งแต่ตอนนี้เลยหนูไม่ได้แล้วไม่ไม่ได้
ปั่นจักรยาน พูด เวิลด์เนี่ยเล่นได้อย่างเดียวเลยกระเช้ากระเช้าลอยฟ้า ปั่นจักรปั่นจักรยาน ดูดู ดูกำลังขาซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ยังบอกอยู่เลย

ร่าเริงอะไรอย่างนี้ เออ ดูชุดซะก่อน มันก็แค่ชุด เกรงใจ หัวใจ ฉันว่า
จะเล่นนะ เอาไงจะปั่นจักรยานน้ำ

ฉันไม่ขอพูดอะไรมากฉันไม่ขอพูดอะไรมากเดี๋ยวรอดูผลโอเคนะ ถูกค่ะ คนเก่งเขาไม่อวดเยอะค่ะ
ฉันไม่ขอพูดอะไรมากเดี๋ยวรอดูผล
คนเก่งเขาไม่อวดเยอะค่ะ

ตอนนี้นะคะ
ก็เป็นผู้ชนะแล้วกับภารกิจแรกของเรานะคะ

นี่แค่ภารกิจแรกเองนะคุณ
ยแกล้งเล่นหรอกยังไหวอยู่ ไหวอยู่ อ่อนนะเชอรี่ อะ
ใครชนะก็จะมีสิทธิ์เลือกเครื่องเล่นให้กับผู้ที่แพ้นะคะ
แล้วพลอยก็สามารถเลือกคนแพ้เนี่ยไปเล่นได้
เอาเป็นว่าพลอยจะเลือกเครื่องเล่นนะคะ Raptor ละกัน
สองมือเลย
เฮ้ย

ใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมกับเครื่องเล่น
แรปเตอร์เมื่อกี้นะ เล่น งี้ไง ไม่เอานะ เล่นไง เล่นไง ด่าน แรกเราอ่อยให้ ปะ เกรงใจ

แต่ว่าด่านแรกพลอยชนะไปแล้ว
ให้ด่านต่อไปเราสองคน

เชิญร่วมทอดผ้าป่าวัด

ใครชูตบาสได้แต้มมากที่สุดในเวลาที่ในเวลาที่กำหนดด้วยค่ะ

ถือเป็นผู้ชนะและมีสิทธิ์เลือกของรางวัลอ้าว

ชูดบาสต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เชอรี่เองด้วยเกียรติของหัวหน้าทีมบาสเก่า

เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า

บ้าน อะ พยาบาล เดี๋ยวนะชุดบาสเหรอ ชุดบาสอ๋อ นี่ไงเครื่องนี้พร้อมแล้ว ไปก่อนนะ ยังไงยังไง
ย
ต้องชุดบาทนี่ไงเครื่องนี้
พร้อมแล้วไปก่อนนะ
เป็นยังไงอะไรนะกัปตันทีมบาส

เออ นี่เมื่อกี้ก็คือแบบ

ตาอยู่ตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว

ให้เลือกอันไหนก็ได้เหรอ
ไม่น่าไว้ใจเลย เร็วยึกยัก

ป๊อดทำไมรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ของรางวัลแต่เป็นการทำโทษ คือ เย้

มิ้นเก่งมาก มิ้นดีที่สุด มิ้นเลิศมาก ช่วยตีความคำว่าของรางวัลให้ถูกต้องด้วย
ของรางวัลคือสิ่งสัมมนาคุณที่ควรจะได้

อะ พลอย เต้นขอบใจมิ้นหน่อย เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเราเล่นคนเดียวเหรอ

อะ เกมหน้ามีอีกปะเกมหน้ามีอีกปะ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
ไทยรัฐทีวีของเรานะคะมี Immersive Graphic

แล้วมันยิ้มไม่ออกแบบข้างในมันขึ้นมาจุกอยู่ตรงนี้

สาม โอ้
คือมาสวนสนุกเล่นเครื่องเล่นแบบนี้เราก็ต้องสนุกตามธีมเขาหรือเปล่า สนุกจริงเหรอ
คือจริงๆเมื่อกี้เมื่อกี้ที่กลัวนี่มันคือเป็น

เพราะฉะนั้นค่ะทีมงานบอกมินว่าให้ขึ้นอีกสามรอบ

หนักหน่วงกันมาเต็มที่แล้ว ขอไปทำตัวเย็นๆหน่อยได้ไหม

เล่นหิมะด้วยกันไหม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

ปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม

ไปเถอะร้อนร้อนร้อน

ไหนอื่นพาไปร้อนร้อน แม่
กำลังสนุกกันอยู่เลยนะคะเผลอแป๊บเดียวเวลาหมดซะแล้ว
แต่ว่าความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้
พรุ่งนี้พวกเราทั้งสามคนต้องเจอเจอกับภารกิจสุดหินอะไรบ้าง
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามคนกันด้วยนะคะ